ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูความคืบหน้ากรณี
การเสียชีวิตของน้องพาคินกันก่อนนะคะ

จริงแล้วน้องหายตัวจากบ้านไปตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
เมื่อวานสักประมาณแปดโมงครึ่งมีพลเมืองดีไปพบว่าน้อง

พ่อแม่ของน้องพาคินช่วงสายที่ผ่านมา
ก็เดินทางไปที่อำเภอบ้านลาดแล้วก็สพบ้านลาดนะคะ
ไปติดต่อเพื่อขอเอกสารใบมรณบัตร
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ห้าโมงค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณพ่อของน้อง
ก็คือคุณโชคชัยคิดตลอดเป็นพ่อของน้องพาคิน
เปิดเผยข้อมูลสั้นกับทีมข่าวบอกว่า
แพทย์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ได้มีการสรุป ผลการ เสียชีวิต ของน้องพา คินเบื้องต้นออกมาแล้วนะคะ แต่เขาได้เปิดเผยไหมว่ามีน้ำท่วมขังอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตจากการจมน้ำส่วนรายละเอียดอื่น
ยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรมากับทางครอบครัว
คือคุณพ่อบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าน้องเสียชีวิต
เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ติดใจ

ฟังเสียงคุณพ่อของน้องกันหน่อยค่ะ น้ำแต่เขาได้เปิดเผยไหมว่ามีน้ำท่วมปอดไหมหรือมีอะไรไหมเขาแจ้งไหม ตอนนี้เขาไม่ได้แจ้งตรงนี้มา เขาสรุปว่าเกิดจากการจมน้ำไม่ไม่ไม่ติดใจอะไรทั้งนั้นนะ อ๋อ อย่างเส้นคลองไส้ไก่อะไรที่ไปเกิดเหตุแล้วเจอจากบ้านเราไปมันก็ไม่ได้ ตรง
ไม่ติดใจแล้วมันเกิดจากอุบัติเหตุซะมากกว่า
ถึงแม้ว่าตัวคุณพ่อของน้องพาคินบอกว่า
ไม่ได้ติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะ
เอ๊ะทำไมน้องคือศพลอยไปไกล
คือคลองที่อยู่ที่จุดที่น้องเสียชีวิตเนี่ย
มันไกลจากบ้านถึงสิบสามกิโลเมตร
แล้วทำไมการช่วยเหลือการค้นหาน้องเนี่ยเป็นไปอย่างล่าช้า
วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับคุณสุนทรปิยทัศนานนท์
เป็นอาสาสมัครมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานหนึ่ง
ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการค้นหาน้องพาคิน
บอกว่าจุดที่ไปพบร่างของน้องพาคินเนี่ย
ที่บริเวณคลองไส้ไก่ก็ไม่ได้มีเงื่อนงำอะไรนะ

ถามว่าทำไมก็เพราะว่ากระแสน้ำที่จุดเกิดเหตุเนี่ย

ตอนที่ทีมค้นหาเข้าไปในพื้นที่เพื่อวางแผน
ตอนนั้นระดับน้ำก็มีความสูง
จึงทำให้การวางแผนในการค้นหาร่างของน้องเป็นไปอย่างล่าช้า
ก็เลยอาจจะทำให้ร่างของน้องลอยออกจากจุดเกิดเหตุไปเรื่อย
ก็เลยไปไกลถึงสิบสามกิโลเมตรเนี่ยนะคะ
ขณะที่ประตูระบายน้ำ คลองไส้ไก่ก็มีขนาดเล็ก
คือประตูมีขนาดเล็กน้องก็เป็นคนตัวเล็ก
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่น้องจะไปติดตรงนั้น
ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะคะ
เพราะช่วงเวลาระหว่างตอนเกิดเหตุแล้วก็ได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
คลองชลประธานสายสามมีระดับน้ำแรงแล้วก็สูงมาก
ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าร่างของน้องพาคินนะคะ
อาจจะลอยไปติดบริเวณคลองไส้ไก่ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว

แต่ร่างอาจจะไม่ได้ลอยออกมาที่จุดที่พบศพ
เพราะฉะนั้นเรื่องของข้อสงสัยต่างก็น่าจะคลายปมไปได้แล้วนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องเองก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต